เรื่องตาต้อยอะค่ะตามต่อนะคะตาต้อยอายุแปดสิบหกอายุเยอะแล้ว
หลงป่าสามวันแต่สุดท้ายเจอแล้วแกรอดค่ะ
รอดด้วยการที่ดื่มน้ำจากแม่น้ำแควน้อย
เดี๋ยวไล่เรียงตั้งแต่ต้นตั้งแต่การค้นหานะคะ
ต้อยก็คือในต้อยจับทองอายุแปดสิบหกปี
ที่หายไปเนี่ยก็คือหลงในป่า
บ้านยางโทนตำบลศรีมงคลอำเภอไซโยกกาญจนบุรี
ตั้งแต่วันศุกร์ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
ตำรวจสพไซโยกตำรวจระเวนชายแดน
ทหารกองกำลังสุรสีชาวบ้านช่วยกันหมดเลยค่ะ

ก็ตั้งแต่วันที่หายใช่ไหมคะก็หากันตลอด
ช่วงเย็นยี่สิบสี่ธันวาคมประมาณสักห้าโมงเย็น
ต้องขอยุติการค้นหาชั่วคราววางแผนกันใหม่
พื้นที่ตรงนี้มันเป็นป่ารกนะคะ
พื้นที่กว้างด้วย หนึ่งพันสองร้อย ไร่อะคุณผู้ชม
มันโอ้โหยากต่อการค้นหาจริง
ลูกชายของตาต้อยนายประสานเล่าให้ฟังว่า
ต้อยเนี่ยก็ทำมาหากินอยู่ในป่าตรงนี้สามสิบกว่าปีแล้ว

ก่อนที่จะหายตัวไปเดินไปตัดไม้ที่คอกวัวเก่า

เดินออกตามหาขอความช่วยเหลือกับชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่

แต่ในใจก็มั่นใจว่า
แกชำนาญน่ะแกชำนาญป่าน่ะ
แต่อีกมุมหนึ่งก็เป็นห่วงมากเพราะอายุแปดสิบหกแล้ว
ได้รับอันตรายคุณผู้ชมค่ะห้าทุ่มยี่สิบสี่ธันวาคมเจอ
ชาวบ้านก็ไปหาของป่าแล้วเจอตาต้อย ตาต้อยที่ใส่หมวกเนี่ยค่ะแกแปดสิบหกแล้วนะ
อยู่ที่เชิงเขาหนองปลาไหลใกล้กับแม่น้ำแควน้อยโอ้โหพอลูกเจอพ่อเนี่ยกอดเลย
แล้วคุณผู้ชมดูอาการตาต้อยนะคะคือหายไปสามวันนะ
ก็พูดจาตอบโต้ได้ดีก็ยังแต่งตัวปกติใส่เสื้อยืดแขนยาวเกงขาสั้น
รองเท้าบูธใส่หมวกอิดโรยบ้างนิดหน่อยอากาศมันเย็นนะคะ
โอ้โหทุกคนดีใจมากที่เจอรีบนำส่งโรงพยาบาลไซโยก
ต้อยบอกว่าอ๋อที่แกรอดมาได้ก็ตักน้ำในแม่น้ำแควน้อยใส่ขวดดื่มประทังชีวิต
ถ้าตายนั้นตายแล้ว อ่าอ่า อะโทนี่แหละเนี่ยแท้ ข้าวไม่ได้กิน เขาไม่ได้กินเลย
ไม่ เป็นไร บึงหลาม โอ้โหแล้วทำไมขึ้นมาทางนี้ ฮะ
จากการตรวจสอบนะคะเพราะว่าระยะทางจากจุดที่ตัดไม้มีคอกวัวเก่า
ไปจนถึงจุดที่พบตัวตาต้อย แปดถึงเก้า กิโลค่ะ
ต้องเดินข้ามภูเขาหนองปลาไหลลงไปที่ชายป่าริมแม่น้ำแควน้อย
ตอนที่คนไปเจอตัวก็ต้องขึ้นเปรย์หามออกมาเลยนะคะ ใช้เส้นทางเลียบแม่น้ำแควน้อย
จะได้ร่นระยะทางให้เหลือสัก สองสาม กิโล
นักข่าวของเราไปที่บ้านของตาต้อยอีกครั้งตาต้อยเริ่มแข็งแรงแล้วค่ะ
เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุตั้งใจเดินเล่น
เดินเที่ยวเล่นแล้วก็จะไปตัดไม้เอามาทำด้ามจอบ
แต่เดินไปเรื่อยไปเรื่อยหลง
พอเห็นว่าตะวันตกดินเลยนอนในป่า
พอเช้าก็เดินข้ามเขากลับไปลงอีกฝั่งของเขา
โอ้โหพี่อุ๋ยดูสิคะคุณผู้ชมเริ่มจากเดินเล่น
จะไปตัดไม้เอามืดนอนก่อนเอาตื่นมาเดินข้ามเขา
แล้วเดินไปเรื่อยพอค่ำอีกก็นอนอีกค่ะ
แกมีอิโต้ติดตัวไว้นะคะเวลาหิวก็ตักน้ำในแม่น้ำดื่ม
เพื่อช่วยประทังชีวิตตาต้อยบอกว่า
เอาจริงไม่อยากกลับบ้านด้วยซ้ำ
อยากจะนอนในป่าไปเรื่อยสบายดี
แต่สุดท้ายมีคนไปเจอตัว
ในป่ามันก็ไม่ได้มี เรื่องลี้ลับเรื่องขนลุก อะไรค่ะเรื่อง สงครามเย็นนะครับ
ขี้ดิน นอน ตอนนั้นก็อยากกลับบ้านไหม อ่า ยังไม่อยากกลับ นอนในป่ามันสบายใจ อืม แกบอกไม่อยากกลับอยาก นอนอยู่ในป่าสบายใจดี ไปเออไปดู เรื่อ
ตายแล้ว แต่อีกมุมหนึ่งคือชื่นชมแกมากว่าแก แข็งแรง มากมีครับตก ค้าง อยู่นะครับ

ถือถังทำโน่นทำนี่ก็เดินข้ามเขาว่าพี่อุ๋ยอยู่ในป่าสามวัน
อะเนี่ย โอ้นี่เดินดูนะ แข็งแรงจริงจริงโอ้โห
ไม่มีเจ็บไม่มีปวดเลยนะเดินนี่เห็นไหมเนี่ย
ใช่ค่ะเราไปเดินในป่ายังไม่ไหวเลยพี่อุ๋ยนึกออกป่ะ
เข้าใจนะว่าแกแข็งแรงแล้วแกก็เชี่ยวชาญพื้นที่ป่านะคะ
แต่ญาติต้องดูแลอย่างใกล้ชิดแกอายุเยอะแล้ว
แล้วเวลาที่แกพูดว่าแกชอบนอนในป่าเนี่ย
ฟังดูเหมือนว่าแกหลงลืมด้วยความอายุ
เยอะเหมือนความจำไม่ค่อยดีหรือเปล่า

ญาติญาติก็รับปากจะดูแลแกให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นค่ะ
ทุกผู้ชมครับนี่ตามต่ออีกเรื่องหนึ่ง